เรื่องราวแห่งความประทับใจปลาบปลื้มใจของใครหลายๆคนที่มีโอกาสได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า
หรือแม้กระทั่งถวายงานให้กับในหลวงราชการที่เก้ายังคงออกมาอย่างเรื่อยนะคะ
คราวนี้เป็นเรื่องราวของผู้คุมแล้วก็ผู้ต้องขังในเรือนจำกลางสมุทรปราการค่ะ
ทุกคนต่างบอกว่าปลาบปลื้มใจที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสถวายงานซ่อมโต๊ะมุกให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นายกริจวงเวทผู้บัญชาการเรือนจำกลางสมุทรปราการบอกว่าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
สำนักพระราชวังได้นำโต๊ะมุกซึ่งเป็นของใช้ส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไปให้เรือนจำกลางสมุทรปราการซ่อมแซม เพราะว่าเรือนจำแห่งนี้เป็นเรือนจำแห่งเดียวในประเทศไทยที่สามารถซ่อมโต๊ะมุกได้
ก็นับเป็นความปลาบปลื้มใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งของเรือนจำกลางสมุทรปราการ ถือเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตแบบพอเพียงค่ะ
นายชำนาญไล้ทองพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญงานเรือนจำกลางสมุทรปราการก็ได้เล่าถึงความประทับใจนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยได้รับโทรศัพท์มาจากผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนนทบุรีสำนักพระราชวังบอกว่าจะนำโต๊ะมุกมาให้ซ่อมส่วนตัวเนี่ยแทบจะไม่เชื่อเลยนะคะแต่ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดนนทบุรีก็ยืนยันบอกว่า
โต๊ะมุกที่จะนำมาให้ซ่อมนั้นเป็นโต๊ะของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงใช้วางพระพุทธรูปในพระบรมมหาราชวังจริงๆค่ะ พอโต๊ะถูกส่งมาถึงที่เรือนจำตัวเองร่วมกับผู้ต้องขังรวมหกคนก็ได้เลาะมุกเก่าออกทั้งหมดทำลวดลายมุกขึ้นมาใหม่เพราะว่าโต๊ะมุกมีสภาพเก่ามากขนาดของโต๊ะมุกเนี่ยกว้างสิบเซนติเมตรยาวยี่สิบเซนติเมตรสูงสิบเซนติเมตร
โต๊ะมุกนี้ถูกทำขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกแล้วนะคะ ทางพนักงานแล้วก็ผู้คุมก็ใช้เวลาถึงประมาณสองเดือนค่ะ จึงซ่อมแซมได้เสร็จ
ชำนาญบอกว่าในชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ถวายงานรับใช้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็สร้างความประทับใจและเป็นมงคลกับชีวิตมาก
ได้นำเศษมุกที่หลุดออกมาเก็บสายพานแล้วก็เอาไปบูชาค่ะ
ส่วนผู้ต้องขังที่ร่วมกันซ่อมโต๊ะสามคนได้รับการอภัยโทษ
แล้วก็ขอนำเศษมุกไปเก็บไว้บูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังพ้นโทษ
ขณะที่ผู้ต้องขังคนหนึ่งที่ร่วมงานร่วมถวายงานซ่อมโต๊ะมุกก็บอกนะคะว่า
ตั้งใจทำงานสุดฝีมือเพราะถือว่าเป็นบุญที่สุดในชีวิต
เพราะตัวเองเป็นแค่นักโทษในเรือนจำแต่ยังมีโอกาสได้ถวายงานให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า